คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้ก็แล้วกันนะคะ
ไปดูหน่อยคราวนี้ลูกชายร้องแทนพ่อ
เพราะบอกว่าไปแจ้งความแล้วมันไม่มีความคืบหน้า
อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกระบุว่าเป็นขาใหญ่อยู่ในซอย
มาถึงตบหัวพ่อแล้วเอามีดมาฟันด้วย

โอ้โหอยู่เข้ามาทำร้ายคุณลุงเลยนะฮะ
แล้วพัวเลยค่ะคือตบเข้าไทยทอย
ใช่คุณพัวจริงคุณน้ำแข็ง
ผัวเสร็จไม่พอไปเอามีดมาด้วยอีกนะคะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหลักฐานชั้นดีเลย
เพราะลูกของคนเจ็บเนี่ยนะคะระบุแบบนี้ว่า
คนที่ไปทำร้ายพ่อเขาคือในเบิร์ต
ในเบิร์ตอายุสามสิบห้าปีเดินเข้าไปหาเรื่องด่าทอพ่อเขา
ชื่อว่านายสัมเภาสายสุกอายุหกสิบแปดปี
พ่อก็อายุเยอะแล้วบอกว่าตอนแรกก็ยืนโต้เถียงกันอยู่
เถียงกันไปมาในเบิร์ตตบหัวพ่อเขาก่อนจะเดินกลับไป
แล้วทีนี้เนี่ยทางด้านของลูกชายค่ะคุณอัศดาวุฒิ
บอกกับทีมข่าวว่าเอาจริงนะผมไปแจ้งความไว้ด้วยนะ
แต่คดีมันไม่คืบต้องเล่าให้คุณนักข่าวฟังแบบนี้ก่อน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่ภายในซอยสามัคคีที่อำเภอเมืองนนทบุรี
ตอนค่ำของวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ภาพที่มันมืดเพราะมันเกิดตอนทุ่มนึง
เบิร์ตคนนี้มีอาชีพขับรถตุ๊กรับจ้าง
คือเขาเป็นขาใหญ่ในซอยนี่ลูกชายบอกนะ
มาหาเรื่องพ่อผมมาบอกว่าพ่อผมมาจอดรถเข็นขายของไปขวางทาง
หลังจากนั้นก็ลงมือทำร้ายร่างกายพ่อ
แล้วเบิร์ตยังไปเอามีดมาฟันใส่พ่อจนเลือดพ่อในเลือดอาบคุณ

หลังเกิดเหตุจริงก็ไปแจ้งความแล้วผ่านไปเป็นสิบวัน
ทำไมอะไรมันยังไม่คืบหน้า
ที่สำคัญในเบิร์ตยังพักอยู่ห้องเช่าที่อยู่ติดกับห้องของพ่อด้วย
ผมก็กลัวว่าพ่อจะไม่ปลอดภัยเลยอยากจะเอามาร้องสื่อค่ะ
คู่กรณีนะครับเขาขับรถมาแล้วเขาก็บอกว่า
จอดรถเกะกะทำรวยทำกล้วยอะไรอะไรประมาณนี้ก็เกิดการต่อล้อต่อเถียง
ซึ่งคุณพ่อก็บอกไปว่ากำลังจัดการที่จะเอารถเนี่ยเข้าเข้า เข้าพื้นที่อยู่
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สักพักนึง คุณพ่อก็เลยถามว่าทำไมไม่พูดจากันดีๆอยู่กันแค่นี้
อะไรประมาณนี้เออทำไมต้องด่ากันด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
สักพักหนึ่งคู่กรณีเขาก็เดินมาปีก็ต่อย
นะครับเขาต่อยเสร็จปุ๊บเขาก็ไปหยิบอาวุธมีดมาทำร้ายซ้ำ
โอ้โหเอาจริงแล้วเนี่ยทางด้านคุณอัศดาวุฒินะคะ
ลูกชายยังบอกต่อด้วยว่าตอนแรกที่ไปแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าให้เป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาส
เขาก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
เพียงเพราะว่าฝ่ายคนก่อเหตุในเบิร์ต
รีบไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายแล้วไปแจ้งความก่อน
ก็เลยมองว่าอ้าวพ่อเขาไปแจ้งความทีหลัง

แต่มีวงจรปิดคลิปนี้เป็นหลักฐานแล้วนะ
ถูกต้องค่ะทีนี้ตำรวจค่ะก็เลยบอกแบบนี้
นี่เห็นแล้วเห็นกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนว่าในเบิร์ตเข้าไปหาเรื่องพ่อของคุณอัษฎาวุธก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวก่อนค่ะจะมีการออกหมายเรียกตัวผู้ก่อเหตุในเบิร์ตมารับทราบข้อกล่าวหา
จริงก่อนหน้านี้เคยผิดนัดกับตำรวจมาแล้วรอบหนึ่งด้วยนะ